บ้านหลังหนึ่งมีคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่า ค่ะ
ทอต่อว่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายคุณยายด้วยนะฮะ

นี่ขนาดถ่ายคลิปอยู่ไกลนะเนี่ย

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้นนะฮะ

คนบอกกับ อีกฝั่งนกกินนี่เห็นไหม โอ้โหนี่จะนี่
จะฝันให้ขาดเลยจะแทงไส้ไหลเลย
คุณผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่แถวนี้นะฮะ

ที่ถูกคนในเสียงเนี่ยกำลัง
ต่อว่าด่าทอข่มขู่อยู่เนี่ยนะฮะ

อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านให้ข้อมูลในอีกมุมนึงนะฮะ

อยู่กับหลานชายและหลานสะพ้าย

และมักจะมีเสียงดังมาจากบ้านหลังนี้

เป็นแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลย

ล่าสุดนะครับช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

พันธุ์ตำรวจเอกสมชายขำสัจจา
และพมจังหวัดนนทบุรีด้วย
มาที่บ้านหลังนี้เลยเพื่อมาดูว่า

มาถึงบ้านหลังนี้พบว่าคุณยาย
นั่งพิงโซฟาอยู่ที่พื้นในบ้าน
นี่หลานชายกับหลานสะพ้ายนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าลูกสาวคุณยายเนี่ย

ก็จะกลับมาเยี่ยมคุณยายปีละครั้ง
ล่าสุดเพิ่งมาเมื่อสามเดือนก่อนนะฮะ
โดยลูกสาวเนี่ยอยากจะให้แม่ไปอยู่ต่างประเทศด้วย
แต่เอกสารเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะ
ยังไม่ผ่านเลยยังไปไม่ได้
จึงฝากแม่ไว้กับหลานชายนะฮะนี่ฮะ
โดยจ่ายเงินค่าดูแลยายเนี่ยให้กับหลานเนี่ย

พร้อมกับมีรถยนต์เอาไว้ให้ใช้อีกหนึ่งคัน
เพื่อให้พาคุณยายเนี่ย
ออกไปข้างนอกไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นอะไรบ้าง

แต่ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นหลานกับหลานสะพ้าย

พายายออกจากบ้านไปไหนเลย
มีแต่เสียงดุดาดังมาจากบ้านหลังนี้

คุณปวีนาก็ไปคุยด้วยพมจังหวัดก็มา
ภูมิกับการสพไซน้อยก็มา
คือชาวบ้านเขาอ้างว่าเขาได้ยินเสียงคุณยายถูกทุบตีทั้งเช้าทั้งเย็นด้วยนะฮะ

เคยแจ้งอบตให้มาตรวจสอบมาตักเตือนแล้ว

คราวนี้ก็เลยแจ้งตำรวจกับทางมูลนิธิปวีนาให้มาช่วย
ตำรวจก็เชิญตัวหลานสะพ้ายกับหลานชายเนี่ยไปพูดคุยรายละเอียดที่โรงพักนะครับ
ส่วนทางเจ้าหน้าที่ก็พาคุณยายไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย
เราได้คุยกับหลานชายของคุณยายนะครับที่สพไซน้อยนะฮะ
หลานชายยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายนะฮะ
แต่ยอมรับว่าเสียงดังดุด่าบ้าง เนื่องจากยายหูไม่ค่อยได้ยิน นะ
นี่คุณยายวันนี้ก็พาไปโรงพยาบาล นะ ค่ะ
หลานชายเนี่ยอ้างว่าเวลาที่ ดุหรือว่าต่อว่ายายเนี่ย
ก็อย่างเช่นเวลาไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไม่ราดน้ำ
ชาวบ้านบอกเห็นใช้ยายกวาดบ้านด้วยเหรอ
หลานบอกเอาก็หมอเขาสั่งไว้บอกว่า
ต้องให้ยายเนี่ยออกกำลังกายบ้าง
งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เคลื่อนไหวจะป่วยติดเตียง
เวลาถ่ายนะแกถ่ายไม่เคยลาดเลย

บางทีก็ฉี่ตรงข้างไอ้กำแพงอะ

ผมว่าเสียงดังเพราะเขาไม่ค่อยได้ยิน

น่ะแล้วผมก็อยากให้ใครเอาไปเลี้ยงดูเหมือนกัน
มูลวิธีเอาไปลองไปดูสักเดือนก็ได้

ครอบครัวใครผมก็ไม่เคยยุ่งเลยไอ้รอบบ้าน

ติดต่อไปยังลูกสาวของคุณยายที่อยู่ต่างประเทศนะครับ

ลูกสาวก็อนุญาตยินยอมให้พาคุณแม่
ก็คือคุณยายเนี่ยนะฮะ ไปอยู่ในความดูแลของพมจังหวัดก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งไปตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไร
จากนั้นจะส่งไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดปฐุมธานี
เดี๋ยวจะให้ทางลูกสาวเนี่ย มาดำเนินการเรื่องรับแม่ไปอยู่ด้วยต่อไปนะครับ
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะ
เพื่อจะต้องรอการตรวจสอบว่าคุณยายถูกทำร้ายร่างกายจริงหรือไม่
ถ้าถูกทำร้ายจริงก็ต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อนะครับ
ภูมิกับการสพไซน้อยบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ
เนื่องจากต้องรอผลการตรวจร่างกายของคุณยายและต้องรอสอบถามพูดคุยจากคุณยายด้วย
เนื่องจากพยานหรือว่าชาวบ้านที่เขาแจ้งข้อมูลมาเนี่ย
หลักฐานที่มีก็คือคลิป แล้ว มีเสียง ค่ะ
แต่มันยังไม่มีการเห็นที่เป็นหลักฐานชัดเจนว่ามีการทำร้ายร่างกายแบบไหนยังไงหรือไม่ ค่ะ
ต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายคุณยายก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมคะเรื่องของ